เอาล่ะมาต่อกันที่กระแสคู่จิ้นณปภาคินกันบ้างดีกว่า
สาวแพทย์นับประพาเขาออกมา ยอมรับ้ นะว่าตอน นี้เนี่ย โอ ยฟิน
มีความสุขแฮปปี้สุดกับสถานะคู่จิ้นกับหนุ่มโตโน่ในตอนนี้นะ
เชื่อว่าหลายคนที่ติดตามก็คงจะต้องฟิน

แต่ว่าสาวแพทย์เขาก็ออกมาเปิดเผยว่าจริง
เขาก็รู้สาเหตุที่ฝ่ายชายยังไม่พร้อม
พัฒนาความสัมพันธ์มากกว่าคู่จิ้น
แต่ว่างานนี้นะคะก็ต้องไปถามหนุ่มโตโน่เอาดูว่าเพราะอะไรค่ะ
เพิ่มความฟินให้แฟนคลับนับประพาคินแบบไม่หยุดค่ะ
สำหรับคู่ของนางเอกสาวอารมณ์ดีแพทย์นับประพา
และนักร้องหนุ่มพ่อมายโตโนภาคิน
ที่ล่าสุดจูงมือกันออกรายการเรียกความฟินจิกหมอนอีกครั้ง
ซึ่งแพทย์เผยว่าครั้งนี้เป็นโอกาสดี
ที่ได้กลับมายังจุดเริ่มต้นของกระแสจิ้น
โดยฝ่ายชายก็ยินดีที่จะให้แฟนเห็นงานคู่บ้าง
ส่วนความสัมพันธ์ของทั้งสองตอนนี้
ย้ำว่าไม่มีการพัฒนาไปในทิศทางอื่น

แต่ด้วยเหตุผลใดนั้นให้ไปถามนักร้องหนุ่มเอาเอง
ซึ่งสาวแพทย์ก็โอเคและยิ้มรับกับสถานะนี้

ที่ครอบครัวของฝ่ายชายปลื้มเธอ
ก่อนจะแง้มว่าตอนนี้ก็มีหนุ่มนอกวงการ

หลายคนอยากจะเห็นเราทำงานด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง

ตัวพี่โน่เองเขาก็เหมือนแบบ

มันคงไม่พัฒนาไปมากกว่านี้แล้วล่ะค่ะ
มันได้เต็มที่ก็คือเพื่อนที่ดีต่อกัน

เพราะว่าพูดตรงก็คือเคมีเราตรงกันนั่นแหละค่ะ

คือเราดีใจตั้งแต่ที่คุณแม่พูดถึงชื่อละครเราถูก

พยายามจะบอกให้แพทย์รอพี่โน่

น่าจะเป็นคนที่มีสิทธิ์ได้เลือกผู้ชายที่เข้ามามากกว่า
เป็นยังไงตรงไปตรงมาอย่างนี้แหละ
สาวแพทย์นะคะตรงโซโลแกนเธอเลยทีเดียว
แต่ว่าต้องบอกเลยว่าสำหรับกระแสจิ้นของนับประพาคินเนี่ย
ทำเอาบรรดาแฟนคลับที่รอติดตามผลงาน

คู่นี้เขาน่ารักนะคะมีความจริงใจ
มีความเป็นตัวตนของตัวเองไม่ทิ้งตัวตนของตัวเอง

แล้วก็มีความรู้สึกดีให้กันในฐานะพี่น้องเท่านั้นเอง
ใช่เป็นแค่คู่จิ้นไม่ใช่คู่จริงว่างั้นเถอะ
ตรงกันเท่านั้นแหละคู่จิ้นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน

จินตนาการต่อไหนต่อไหนต่อไหนไปเรื่อยไม่มี